อาทิตย์เลยจะเข้าไปในจุกใน Podbean จะเข้าไปใน YouTube ของไทยรัฐนะคะและเราก็จะได้เจอกันแบบนี้
รวมไปถึงเว็บไซต์ของไทยรัฐด้วยนะคะพี่อ้อยอยู่ตรงนี้แหละทุกอาทิตย์เลย
ใครก็ตามมีคำถามอยากจะฝากเรื่องราวของตัวเองคุยกันได้นะคะ
เชื่อไหมคะตั้งแต่วันที่เราเจอเรื่องของโควิดปี
เปิดเพลงเพราะให้หลายๆคนได้ฟังกันที่ Green Wave วันนี้นะคะรายชื่อเพลงมากพอๆกับรายชื่อของคนที่อยากได้กำลังใจขอเพลงไปขอกำลังใจไปและเยอะมากเลยค่ะที่ต้องรับมือกับความอ่อนแอของตัวเองให้ได้ มีหลายๆคนค่ะที่บอกว่าตัวเองเนี่ย ดูข้างหน้าเหมือนกับหัวเราะได้เสียงดังๆที่สุดแล้วกำลังร้องไห้เสียงดังแค่แอบไปฟังอยู่คนเดียว ได้เสมอเลยนะคะกำลังใจจะไปเก่งต่อหน้าใครก็ได้
มาไม่เก่งแถวนี้ก็ได้ร้องไห้ได้น้ำตาเป็นของเราค่ะ
ไม่มีใครร้องไห้ตายค่ะที่จะเรื่องความรักเรื่องงานวิธีคิดและการใช้ชีวิต
เล่าสู่กันฟังได้เสมอนะคะวันนี้มีอีกหนึ่งคำถามที่น้องส่งเข้ามา
เป็นคำถามที่ค่อนข้าง เข้าใจถึงความเจ็บปวดของน้อง
แต่บางทีนะพอมาถึงวันนี้เราถ้าย้อนเวลากลับไปได้
น้องคงไม่ทำเรื่องผิดแต่เมื่อทำเรื่องผิดมาถึงวันนี้แล้ว
อะไรคือสิ่งที่น้องกำลังเจอติดตามฟังกันนะคะ
น้องบอกว่าสวัสดีค่ะพี่อ้อยค่ะหนูชื่อน้ำอายุยี่สิบแปดปี
ปัจจุบันมีลูกหนึ่งคนอายุห้าขวบแล้ว
ตอนนี้ลูกหนูอาศัยอยู่กับสามีเก่าที่เลิกรากันไป
ขอเล่าตรงนี้สั้นถึงสาเหตุของการเลิกกัน
มันผิดที่หนูเองนอกใจไปกับคนอื่น
พอเขาจับได้เขาเลยขอเลิก
และด้วยสถานะการเงินการงานของหนูที่ไม่มั่นคง
หาเช้ากินค่ำสามีก็เลยขอเอาลูกไปไว้กับเขา

คุณภาพชีวิตลูกหนูดีกว่าที่อยู่กับหนูแน่นอนค่ะ
หลังจากเราแยกย้ายกันไปหนูเองก็แวะเวียนไปเยี่ยมลูกอยู่เรื่อย
ทำหน้าที่ในฐานะแม่เท่าที่จะทำได้
จนกระทั่งสามีหนูมีแฟนใหม่
เอาล่ะสิคะเริ่มมีปัญหาเนาะ
และผู้หญิงคนนั้นย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านเดียวกัน

สามีหนูเริ่มบ่ายเบี่ยงที่จะให้หนูไปเจอลูก
ทุกครั้งที่เจอลูกสังเกตได้ชัดว่า
ลูกหนูมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป
อารมณ์ร้ายท่าทางจะแบบไม่ค่อยอยากเข้าใกล้หนู
บ่อยครั้งไม่ยอมให้กอดกรี๊ดใส่
รวมถึงมีเรียกหนูว่าอีน้ำอีน้ำ
โอ้โห หัวอกคนเป็นแม่ค่ะมารู้สึกแย่มาก
น้ำตาตกในกลับบ้านก็หลายครั้ง
หนูถามอดีตสามีว่าใครไปพูดอะไรให้ลูกฟังหรือเปล่า
ทำไมลูกพูดคำหยาบและอารมณ์ร้ายแบบนี้
สามีหนูก็ปฏิเสธทุกอย่างแล้วก็บอกว่าคงไปจำจาก
ทีวีมาละมั้ง ลึกๆหนูคิดว่าอาจจะเป็นเพราะแฟนใหม่ของเขาค่ะ เราก็ไม่เคยคุยแล้วก็ไม่เคยทะเลาะกันนะคะ ทุกครั้งที่หนูไปบ้านนั้น แฟนใหม่ของเขาจะอยู่ชั้นบน

หนูเองก็ไม่เคยถามอดีตสามีเกี่ยวกับเรื่องของผู้หญิงคนนั้น
แต่ที่คิดว่าสาเหตุเป็นเพราะผู้หญิงคนนั้น
เพราะว่าคือดูแปลกไปทั้งลูกและอดีตสามีค่ะ
ดูเหมือนทุกคนอยากกันหนูให้ออกจากลูก
และเหมือนหนูกำลังโดนลูกเกลียด
หนูอยากเอาลูกกลับไปอยู่บ้านต่างจังหวัดค่ะ
ให้แม่ของหนูเลี้ยงแต่พอมาเจอโควิด
รายได้ของหนูลดแม่ก็ขายของไม่ได้
บอกตรงว่าอายเหมือนกันที่ไม่มีปัญญาเลี้ยงลูกตัวเอง
จุดนี้จะทำยังไงดีคะหรือแก้ปัญหายังไงดี
ให้เขาไม่ต้องเลี้ยงลูกหนูอีกต่อไป
และไม่ทำให้ลูกเกลียดแม่ตัวเองแบบนี้
เข้าใจความเจ็บปวดของน้องนะคะ
แต่ก่อนจะไปแก้ปัญหาอะไรอยากให้น้องมองเรื่องนี้ดีก่อน
น้องต้องได้บทเรียนอะไรบ้างกับชีวิตในวันที่ผ่านมา
วันที่น้องมีครอบครัวอบอุ่นแข็งแรง
น้องดันเลือกที่จะนอกใจสามี
ผิดถูกรู้หมดเหลือแค่อดไม่ได้ค่ะ
ในวันนั้นก่อนตัดสินใจทำอะไร
น้องต้องคิดได้เหมือนกันว่าผลที่ตามมาคืออะไรนะ
อกใจสามีแถมไม่ให้เกียรติคำว่าแม่ที่ลูกเรียก
อย่าลืมว่าพ่อแม่คือตำราเล่มใหญ่ที่สอนเรื่องใจให้ลูกได้ดีที่สุด
วันที่น้องมองว่านอกใจก็แค่ผิดพลาดไง

ไม่มีใครผูกขาดการให้อภัยได้ทั้งชีวิตนะคะ
น้องบอกว่าวันที่สามีจับได้เขาเป็นคนบอกเลิก
คิดดูว่าหัวใจเขาพังขนาดไหน
ซื่อสัตว์ของเขามันไม่มีค่าอะไรเลย
ถ้ารางวัลที่ได้รับตอบกลับมาคือภรรยานอกใจ

แค่จะบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันใหญ่ไปอะค่ะ

น้องจะมาคาดหวังว่าเฮ้ยเขาต้องให้อภัยเราสิ
เขามีเมียใหม่เมียใหม่ต้องเข้าใจสิ

เราไปหาลูกลูกจะยังต้องรักและให้อภัยแม่

บังเอิญว่าน้องเป็นคนที่ส่งคำถามเข้ามานะคะ
ก็เลยอยากให้น้องเป็นตัวอย่างของวิธีคิด

เมื่อเลือกใครรับผิดชอบความรู้สึกของคนคนนั้นด้วย
ถ้าไม่รักกันก็บอกเลิกให้จบอย่าคบซ้อน
น้องบอกว่าสามีจับได้เลยขอเลิก

คนนั้นก็อยากมีคนนี้ก็ไม่อยากเสียไป

เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ทั้งหมด
คือผลของการกระทำผิดในครั้งนั้น
ถึงต้องค่อยทำความเข้าใจค่ะ
ต้องอดทนถ้ารักลูก

พยายามทำทุกวิถีทางที่จะทำมาหาเงินค่ะ

ใช้ชีวิตเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวให้ได้
ไม่อย่างนั้นสิ่งที่น้องเรียกร้องตอนนี้

จริงพี่ไม่ชอบนะคะไม่เห็นด้วยเลยจริง

เขาจะเป็นคนที่ใส่ยาพิษให้ลูกหรือเปล่าหมาย

หรือแม้แต่ตอนนี้เด็กก้าวร้าวแล้วนะคะ

ไม่รู้เหมือนกันผู้หญิงคนนั้นผิดก็ส่วนหนึ่งแต่พี่งงว่าคนเป็นพ่อ
คือเขายังไงอะคะดูเหมือนเขาไม่มีความพร้อมพอจะเป็นพ่อที่ดีหรือเปล่า
เขาถึงไม่สามารถจะอบรมดูแลเลี้ยงดูลูกแล้วก็ยกให้แม่เลี้ยงเป็นคนดูแลลูกแต่เพียงผู้เดียวไหม
แต่ยังไงก็ตามเราไม่สามารถเปลี่ยนคนเหล่านั้นได้ในระยะเวลาอันสั้นค่ะ น้องถึงต้องตั้งสติ ทุกอย่างเป็นขั้นเป็นตอน
พี่ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ลูกอายุเท่าไหร่แล้ว แต่ละวัยมีความสุขกับแต่ละเรื่องไม่เหมือนกันนะคะ
ถ้ายังพอคุยกับสามีได้ลองค่อยคุยกันดีถามถ่ายเขาคุยกันถึงเรื่องลูกไม่ต้องไปตำหนิอะไรทั้งนั้น
ที่ถามว่าคุยกันเรื่องลูกคืออะไรคือเอ๊ะเธอลูกชอบกินอะไรอะตอนนี้ลูกอยากได้อะไร
วันที่คุณแม่ไปหาก็ต้องเข้าหาเขาอย่างใจเย็นค่อยเป็นค่อยไปค่ะ
เพื่อจะทำให้ลูกไม่ได้ต่อต้านเรามากจนเกินไปอย่าถึงขั้นขัดใจหรือบังคับ
ค่อยรับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าให้ได้นะคะหรือใช้พลังมากกว่านั้นอีกหน่อย
ฝากข้าวของไปถึงภรรยาใหม่ บอกขอบคุณที่เขาช่วยเลี้ยงดูแลลูก
รู้นะว่าการเลี้ยงเด็กยากมากเลยขอบคุณนะที่ช่วยดูแลลูกแทนเรา
การสร้างศัตรูตอนนี้เนี่ยไม่เป็นผลดีต่อใครเลยค่ะ ไม่ต้องห่วงนะ ถ้าวันหนึ่งเกิดเขามีลูกของตัวเอง
ไม่แน่ค่ะเขาอาจจะไม่อยากรับผิดชอบลูกเราด้วยซ้ำ
ระหว่างที่เรากำลังสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับบ้านเขา
ช่วงนี้ก็ต้องก้มหน้าก้มตาหาเงินสร้างบ้านที่อบอุ่นพร้อมพอ
เพื่อจะได้ดูแลลูกในอนาคตการสื่อสารกันดีสำคัญที่สุดนะคะ
คุยกับสามีแบบที่ขอเวลาขอความร่วมมือเรารู้ว่าเราผิด
เราไม่ขอให้เธออภัยด้วยซ้ำแต่อย่าถึงขั้นตัดแม่ตัดลูกเลยนะ
เราขอแค่นี้ เด็กไม่ได้อยากได้แค่อาหารกาย แต่เด็กอยากได้อาหารใจด้วยนะคะ
น้องเองบอกว่าอยากเอาลูกไปอยู่กับแม่เรา อ้าว แปลว่าต่อให้ดึงเข้ามาได้
ก็ไม่สามารถให้ความอบอุ่นเขาได้อยู่ดี น้องอย่าลืมนะคะ คนไม่ใช่ของ
เอาไปวางไว้ตรงไหนก็ได้ ถึงต้องถามตัวเองดีๆว่าเราไหวจริงๆหรือยังที่จะพาลูกออกมา
หรือว่าเราควรรับมือกับสิ่งที่อยู่ข้างหน้าให้ดีที่สุดก่อน ลูกอยู่กับพ่อและแม่ใหม่
แต่เราต้องไม่หายไปค่ะอารมณ์แบบประมาณฉันมาดีนะส่งแต่พลังบวก
ยินดีด้วยกับครอบครัวใหม่ของเขา หรือถ้าเรายังสามารถสื่อสารกับผู้หญิงใหม่ของเขาได้บ้าง
อย่าลืมค่ะขอบคุณที่ดูแลลูกให้อย่างดีลูกดื้อหน่อยนะเธอคงไม่เหนื่อยเกินไปใช่ไหม
ถ้ามีอะไรให้เราช่วยได้บ้างบอกเรานะ ลองพยายามก่อนค่ะ แบบที่เอาแต่ใจตัวเองไม่ได้
ต้องให้ลูกกลับมารักเราให้ทีละหน่อยละหน่อยละหน่อยก็ยังดี หรือแม้แต่สามีเก่าและภรรยาใหม่
ค่อยๆเข้าใจและทำตามที่เราขอทีละนิดก็ยังดีค่ะเห็นป่ะพี่อ้อยไม่ได้พูดว่าทำตามที่เราขอได้ทุกอย่าง
เพราะมันยากค่ะตอนนี้ค่อยๆขยับทีละนิดละนิดนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่น้องเริ่มหงุดหงิดและเริ่มรอไม่ไหว
ให้นึกย้อนกลับไปว่าอย่าลืมเราเคยทำผิดนะและนี่คือสิ่งที่เป็นบทเรียน
ต้องใช้วิธีคิดประคองหัวใจกันไปนะคะกับลูกเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาแสดงพฤติกรรมก้าวร้าวอย่าเหวี่ยงกลับ
นักจิตวิทยาเด็กพูดเสมอค่ะ เมื่อลูกแรงใส่ แม่ต้องเข้าไปกอดด้วยซ้ำ
ไม่เอาค่ะลูก อุ๊ยไม่พูดไม่เพราะนะคะ ใช้เวลาค่ะ ค่อยๆหารือกับสามี หรือหารือกับภรรยาใหม่
เฮ้ยเธอเราขอเวลาพาลูกไปซื้อขนมสักชั่วโมงได้ไหมอยากกินไอติมด้วยกันบ้าง
ค่อยสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจและสร้างความปลอดภัยให้หัวใจของเด็ก
พากลับบ้านตรงเวลานะคะไม่ใช่ว่าขอเข้าไปชั่วโมงเดียวพาไปกลับสักค่ำ
ไม่ได้นะไม่ได้นะทำตามกฎกติกาก่อน ค่อยๆรับมือกับปัญหาไปเรื่อยๆ
ตอนนี้น้องพูดเองว่าน้องก็ยังไม่พร้อมจะรับลูกมาอยู่ด้วย
ก็เลยจำเป็นต้องอยู่ให้ได้ภายใต้เงื่อนไขที่มี
ฝันให้ไกลไปให้ถึงถ้ายังไม่ไหวฝันให้ใกล้ไปให้ได้ก่อน
ยังรับเขามาเลี้ยงไม่ได้แต่ต้องรักษาระยะที่ไม่ทำให้เราห่างเหินจนเกินไป
น้องบอกว่าเหมือนทุกคนยุให้เกลียดเราอันนี้เป็นการคาดเดาของน้อง
น้องก็ต้องค่อยๆแสดงออกซึ่งความรักและไม่ทำให้ลูกรู้สึกว่าห่างเหินกับคนเป็นแม่
หรือแม้แต่ไม่อยากอยู่ใกล้แม่คนนี้
ถ้าน้องยิ่งคิดแบบมีอคติเดี๋ยววิธีการวางตัวของเราจะกลายเป็นฝ่ายตรงข้ามตลอดเวลา
ถึงต้องพยายามที่จะเป็นทีมเดียวกันให้ได้ก่อน
ฉันก็ไม่ได้รักอะไรเธอมากมายหรอกนะ แต่เนี่ยเป็นแค่อีกหนึ่งวิธีที่ทำให้ลูกยังมีเราในหัวใจของเขา
ต้องเข้าใจให้ได้นะคะว่าตอนนี้เขาอยู่บ้านเดียวกันนอนอยู่ด้วยกัน
ยังไงเราก็ยังเป็นคนนอกบ้าน รู้ว่าน้องทรมานค่ะ
แต่เรื่องแบบนี้ต้องใช้เวลาและความใจเย็น
เป็นกำลังใจให้น้องนะคะ ช่วงโควิดชีวิตไม่ง่าย
แต่ถ้ามีโอกาสมาคว้าทุกอย่างที่เราจะสามารถสร้างบ้านที่พร้อมพอ
คำว่าสร้างบ้านของพี่อ้อยไม่ใช่บ้านหลังใหญ่โตหรือซื้อบ้านใหม่
แต่อย่างน้อยทำให้ความเป็นแม่ของเราพร้อมจะเป็นบ้านอุ่นให้กับลูกเสมอ
ไม่ว่าตอนนี้ลูกกำลังเจอกับเหตุการณ์อะไรอยู่ก็ตาม
ขอให้รอดจากเหตุการณ์ร้ายแบบนี้เข้าใจในหัวใจของน้อง
แต่พี่อ้อยยืนยันว่ายังไงก็ต้องใจเย็น
ขอบคุณกับคำถามที่ไม่ใช่เป็นประโยชน์ต่อน้องคนเดียวนะคะ
เป็นประโยชน์ในการให้วิธีคิดกับคนอื่นด้วย
การมีลูกและการเลี้ยงลูกเป็นเรื่องที่บอบบางมากและเปราะบางมาก

ถ้าเกิดว่าบังเอิญเด็กเติบโตในบ้านที่มีปัญหา

แค่เข้าใจปัญหาและค่อยรับมือ

เรายังสามารถฟังกันในพอดแคสต์แบบนี้ได้เสมอ

เป็นเรื่องราวอะไรนั้นรอติดตามได้นะคะ
ขอบคุณอีกครั้งกับความไว้วางใจในการส่งคำถามเข้ามา
ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ How to รัก
อย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจ